คุณผู้ชมค่ะเช้ามืดที่ผ่านมาของวันนี้นะคะ
แม่บ้านโฮมสเตย์แห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี
เขาไขประตูเข้าไปจะไปทำความสะอาดภายในห้อง
ปรากฏว่าไปพบศพเจ้าของโฮมสเตย์จุดดังกล่าวนะคะ
คือสภาพศพถูกค้อนตอกตะปู ทุบหัวจนด้ามค้อนหักเลยนะคะ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าไปดูเส้นเรื่องมันมีความเป็นไปได้ว่า
อาจจะเป็นแฟนสาวของผู้ตายหรือเปล่าเป็นคนก่อเหตุ
เพราะว่าไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยลักษณะคือมีพิรุธนะคะ
แต่ว่าประเด็นการสังหารครั้งนี้ตำรวจตั้งปมการสังหาร
ไว้สองประเด็นหลักคือเรื่องแรกนะคะฆ่าชิงทรัพย์
เรื่องที่สองคือเรื่องของปัญหาชู้สาวค่ะ
หลังจากที่ตำรวจสพเมืองจันทบุรีเขาได้รับแจ้งเหตุแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุก็คือโฮมสเตย์แห่งนี้แหละค่ะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่หมู่สองตำบลหนองบัวอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีนะคะ
จุดเกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวติดกับบ่อปลา
ภายในห้องไปพบเข้ากับศพของนายสิงเดชโพธิโชธ
หรือว่าเป่าอายุสี่สิบเอ็ดปี
คุณเปล่าเนี่ยเขาเป็นเจ้าของโฮมสเตย์ด้วยนะคะ
เสียชีวิตจมกองเลือดอยู่บนที่นอน
ศีรษะถูกทุบด้วยของแข็งจนกระโหลกแตก
แล้วก็มีเลือดกระเด็นไปทั่วผนังห้องนอนแล้วก็บนเพดานด้วยนะคะ
ปลายเท้าของผู้ตายเนี่ยตำรวจไปพบกับด้าม
ไปพบกับค้อนค้อนที่เชื่อว่า
เอาค้อนนี่แหละไปทุบศีรษะผู้ตายแล้วด้ามเนี่ยมันหักตกอยู่ด้วยนะคะ
รวมถึงพบรอยเท้าของคนร้ายเหยียบเลือด
อยู่บนกระเบื้องภายในห้องนอน
เจ้าหน้าที่ก็เลยเก็บลายนิ้วมือแฝงแล้วก็พยานหลักฐานในจุดเกิดเหตุ
ทีนี้ไปสอบถามนางสาวมนฤดีศรีบัวอายุ สามสิบห้า ปี
เป็นแม่บ้านของโฮมสเตย์หลังดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ซึ่งนางสาวมรุดีเนี่ยก็เป็นคนที่ไปพบศพผู้ตายคนแรก

ก็เลยคิดว่าผู้ตายน่าจะออกไปข้างนอกพร้อมกับแฟนสาว
คบหากันมาสักประมาณหกเดือน
ก็เลยตัดสินใจใช้กุญแจสำรองไขเข้าไปในห้อง
เพื่อจะเข้าไปทำความสะอาด
แต่สิ่งที่เจอปรากฏอยู่ตรงหน้าก็คือเจ้าของโฮมสเตย์
นอนตายนอนเป็นศพอยู่บนที่นอน
แล้วก็มีกองเลือดกระเด็นกระดอนแบบไปทั่วฝาผนังห้องแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมฟังเสียงแม่บ้านที่ไปพบศพผู้ตายคนแรกกันหน่อยนะคะ
คือที่โฮมสเตย์จุดเกิดเหตุเนี่ยนะคะก็มีกล้องวงจรปิดนะ
ทีนี้ตำรวจเขาก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ

กล้องวงจรปิดเนี่ยคืออยู่ใกล้กับบ้านที่จุดพบศพนะคุณผู้ชม
ตรวจสอบแล้วตามไทม์ไลน์เป็นแบบนี้ค่ะ
สักประมาณตีสี่ที่ผ่านมาในภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าโบซึ่งเป็นแฟนสาวของผู้ตาย
ได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ออกจากโฮมสเตย์ออกไป
แล้วก็มีผู้ชายลักษณะคือรูปร่างสูงใหญ่
ขี่รถจักรยานยนต์อีกคันมาจอดรออยู่ด้านหน้า
แล้วทั้งสองเนี่ยก็คือต่างคนต่างขี่มอเตอร์ไซค์นะ
ออกไปคนละคันค่ะแต่ออกไปพร้อมกันนะคะ
จากนั้นสักประมาณแปดโมงเช้าของวันนี้
โบแฟนของผู้ตายก็ขี่รถจักรยานยนต์
ย้อนกลับเข้ามาแล้วมาเปลี่ยนรถ
ล่าสุดตอนนี้ตำรวจบอกว่าสามารถติดต่อแฟนสาวของผู้ตายได้แล้วนะคะ
แต่ว่าโบซึ่งเป็นแฟนสาวของผู้ตายอ้างบอกว่า
ตอนนี้ยังติดธุระและจะเดินทางมาให้ปากคำกับตำรวจภายในวันนี้
เบื้องต้นตำรวจเองตั้งเรื่องของปมการสังหารไว้สองประเด็นหลัก
ก็คือ หนึ่ง เรื่องของการฆ่าเพื่อชิงทรัพย์ สอง เรื่องของชู้สาว
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องรอสอบปากคำคุณโบแฟนของผู้ตายก่อนนะคะ
แล้วก็จะมีการขยายผลจากพยานหลักฐานที่พบในจุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่ง

ค่ะเดี๋ยวจะบอกว่าจะเข้ามาภายในวันนี้ใช่ไหมคะ
นี่เป็นข่าวล่าสุดแต่ว่าตอนนี้จะหมดวันแล้วนะ